รถกระบะคันนึงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปกลับรถในจุดที่ห้ามกลับหรือเปล่าเพราะว่าเขาขี่มาทางตรงอยู่ดี
เสร็จแล้วปรากฏว่าไป กลับรถสุดท้ายมอเตอร์ไซค์ที่แบบขี่ทางตรงมาอีกฝั่งหนึ่งห้าคันพุ่งชนวินาศสันตโรแบบนี้เลยค่ะครับ
นี่ค่ะพี่คิง ชนแบบสนั่นวินาศสันตโรเลยนะ คะกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่ขับมาจากทางตรงแล้วเขาออกมาจากไฟแดงแบบเต็มคาราเบลเลยค่ะบิดคันเร่งออกมาก่อนที่จะมีการพุ่งชนรถกระบะ ซึ่งตัวรถกระบะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาขับมาเสร็จแล้วชะลอชะลออยู่ฝั่งทางเลนขวาก่อนที่จะมีการเหมือนกับลักษณะกลับรถแโอ้โห ครับ ต่จังหวะที่กลับรถเนี่ย
เป็นแนวขวางแบบเนี้ย แล้วพุ่ง ชนใช่ค่ะซึ่งไม่แน่ชัดว่าจุดนี้เป็นจุดห้ามกลับรถหรือเปล่านะคะกลับ ดื้อๆเลย
เหตุการณ์นี้มีคนสังเวยชีวิตตายหนึ่งศพ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกสี่รายด้วยกันนะคะ
เมื่อช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา

ตำรวจแล้วก็กู้ภัยรุดไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
อยู่บนถนนปู่เจ้าสมิงพลายนะคะในพื้นที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้บริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะสภาพโอ้โหคนเจ็บก็นอนเกลื่อนพื้นเลย
เต็มเลยนะคะแล้วก็ตัวมอเตอร์ไซค์เองก็พังเสียหายกระบะเองก็เสียหายเหมือนกัน
บริเวณที่เกิดเหตุเจอรถกระบะเป็นรถกระบะสีน้ำเงินค่ะ
ป้ายทะเบียนสบฤษีลอลิงห้าเจ็ดแปดกรุงเทพสภาพก็พังยับเยิน
มีคนขับคือนายนิกรเล่าผักสารวัยสี่สิบปีครับ
นายนิกรก็ให้การอ่อแออแอไปมาเหมือนกันลักษณะคล้ายคนเมานะคะ
ทีนี้ใกล้กันค่ะก็มีมอเตอร์ไซค์เสียหายเบ็ดเสร็จทั้งหมดห้าคันด้วยกัน
หนึ่งในนั้นคือมอเตอร์ไซค์ที่เป็นเหมือนกับ ฮอนด้า ฟอร์ซ่า สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็มีร่างของคนเสียชีวิตคือนายสุชนัยนะคะวัยสามสิบห้าปีนอนตายอยู่บนถนน
ตายคาที่แบบนี้ ขณะเดียวกันนะคะคนเจ็บอีกสี่คนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
ทราบชื่อคนเจ็บคือนายเมธานายนิตินันนายธนกรและก็นายเฉลิมพรนะคะ
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่มีการพุ่งชนรถกระบะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูปรากฏว่าเห็นไอ้ตัวเลขใหม่ค่ะนี่ค่ะเลขใหม่
ค้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเราก็ไม่แน่ชัดนะคะว่าตัวเลขไม
เข็มไม้ที่ชี้อยู่เนี่ยจะเป็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ขับออกมาจากไฟแดง
ในรัศมีที่แบบโอ้โหในความเร็วร้อยกว่าหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปที่นี่คนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
เล่าให้ฟังเป็นประจักษ์พยานพยานบอกว่ารถกระบะคันนี้อยู่เลนกลางถนน
แล้วก็อยู่ในลักษณะที่กำลังจะเลี้ยวกลับรถกระทันหันนะคะ
เป็นจังหวะเดียวกันที่กลุ่มมอเตอร์ไซค์ห้าคันเนี่ย
ออกจากไฟแดงด้วยความรวดเร็วออกจากไฟแดงบริเวณสี่แยกไฟแดงวัดสวนส้ม
นะคะเสร็จแล้วเหมือนกับเบรกไม่ทันจนกระทั่งพุ่งชนอย่างจังแบบนี้
ทีนี้ด้านของคนขับรถกระบะคุณผู้ชมคะท่าทางคล้ายคนเมาเจ้าตัวยอมรับว่า
ผมเนี่ยดื่มเบียร์มาจริงครับก่อนขับรถกระบะ
แล้วก็ขับรถออกมาจากร้านเหล้าแถวแถวท่าน้ำพระประแดงกำลังจะกลับบ้าน
ระหว่างทางก็โทรหาเพื่อนอยู่พอดีกะว่าอ้าวเฮ้ยเพื่อนจะไปกินไหนต่อ
เพื่อนจะไปกินเหล้าต่อแต่จังหวะนั้นนะคะเหมือนกับหยุดรถแล้วก็เลี้ยวกลับรถเพื่อจะไปหาเพื่อน
ก่อนจะมีการเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรงแบบนี้ ฟังเพิ่มเติมจากคนขับรถกระบะหน่อยค่ะ
บ้านผมอยู่มหาวงครับ อ๋อจะกลับไปไอ้เพื่อนบอกให้ เอาแล้วจะกลับรถไปไหน
ให้กลับไปแต่ไปนั่งร้านอีกครับ ผมก็ไปนั่งกินเบียร์ ใช่ครับนิด หน่อย ไม่ได้เยอะครับ ไม่เมาหรอก ก็เนี่ยผมมีส อ๋อไปเราไปไหนมาก่อนหน้านี้ นั่งดื่มมา ดื่มมาเยอะไหม เมาไหมเมาไหม มีสตินะ
ไม่ได้เมาแต่สุดท้ายก็มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะ
แอลกอฮอลพุ่งไปที่ เก้าสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าเกินกว่าอัตรา อัตรากฎหมายกำหนด
หลังจากนี้ก็มีการส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะครับผม